ชายหาดบางแสนในพื้นที่จังหวัดชลบุรีนะคะ สถานที่ท่องเที่ยวของคนกรุงที่เลือกเดินทางมาท่องเที่ยว
วันนี้น้ำทะเลแปลเปลี่ยนไปค่ะกลายเป็นสีเขียวมรกต
แล้วก็ในบางพื้นที่ของชายหาดบางแสนกลายเป็นว่าน้ำทะเลเป็นสีน้ำตาลขุ่นและมีกลิ่นเหม็นด้วยนะคะ
มองดูผิวเผินอาจจะดูแปลกตากับสีน้ำทะเลนะคะ แต่เมื่อมาสำรวจใกล้ๆ และยิ่งมีการกวักน้ำขึ้นมา เพื่อที่จะดูน้ำทะเล
ปรากฏว่าน้ำทะเลมีความเหนียวหนืดแล้วก็มีกลิ่นของหญ้าแล้วก็กลิ่นของปลาตายอีกด้วยค่ะ
หาดบางแสนจังหวัดชนบุรีกำลังประสบปัญหาแพลงต้อนบุมหรือขี้ปลาวาน
แพลงต้อนบุมมักเกิดขึ้นทุกปีแต่ละปีมีระยะเวลายาวนานกว่าทุกครั้ง
เกิดจากระดับสารอาหารที่ลงทะเลในปริมาณมาก
จนทำให้แพลงต้อนบางชนิดมีปริมาณมาก
และเมื่อสัตว์น้ำโดยเฉพาะปลาและวานกินแพลงต้อนเหล่านี้
ได้รับสารพิษเข้าไปด้วย
นอกจากนี้แพลงต้อนบูมยังทำให้ออกซิเจนในน้ำลดลง
ส่งผลให้ปลาตายในที่สุด
ไทยรัฐจอประเด็นลงพื้นที่ไปตรวจสอบทะเลบางแสน

จะไม่ครอบคลุมท้องทะเลจนน่าห่วง
แต่ก็เกิดขึ้นตามบันทึกของนักวิจัย
อย่างผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธนัทพงศ์โภควณิช
อาจารย์ภาควิชาวิทยาศาสตร์ทางทะเล
คณะประมงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์

เนื่องจากส่งผลกระทบต่อภาคการท่องเที่ยว

และหอยนางลมมากมายหลายร้อยแห่ง

อาทิชุมชนอุตสาหกรรมและภาคการเกษตร
ที่เปรียบเสมือนระเบิดเวลาในอ่าวไทยตอนใน
เพราะเมื่อไหร่ที่สภาพแวดล้อมเหมาะสม
ก็จะเกิดแพลงต้นบูมได้ตลอด

และอาจจะมีพื้นที่กว้างมากขึ้น
นักวิชาการทางทะเลมองเหมือนกันว่า

ยังทิ้งน้ำเสียและขยะลงสู่ทะเล
มันก็เหม็นเนี่ยมันก็เหม็นคาวแบบนี้ปกติแบบนี้

มันกระแพลงก์ตอนบูมน้ำทะเลสีเขียวมันกระทบต่
ไม่มันก็โตช้าหน่อยเพราะว่ามันไม่มีอาหารกินนะ
มันเป็นพวกกินแพลงต้อนพวกอะไรอย่างนี้
แต่ส่วนมากมันจะพวกที่เขาออกปลาอวนปลาปลากุแล
มันจะได้กินเยอะกว่าเพราะแพลงต้อนมันลอยตามผิว

เริ่มต้นได้ด้วยการวัดค่าคอโรฟิลในผิวน้ำทะเล
โดยใช้ดาวเทียมแต่ต้องทำเป็นระบบและติดต่อเป็นประจำ
รวมถึงการวัดกระแสน้ำคุณภาพน้ำแบบเรียลไทม์อย่างต่อเนื่อง

ทำได้ด้วยการตั้งสถานีวัดสมุทรศาสตร์
ที่ใช้แก้ปัญหาน้ำสีเขียวอย่างจริงจัง

อันเป็นปัจจัยสำคัญต่อภาคเศรษฐกิจและการท่องเที่ยว
ถึงเวลาแล้วที่ทุกฝ่ายจะร่วมมือกัน
เพื่ออนุรักษ์ท้องทะเลไทยให้กลับมาสวยงาม
และทรงคุณค่ากับธรรมชาติ
เพื่อรองรับเศรษฐกิจและการท่องเที่ยว
ให้อยู่คู่กับทะเลไทยอีกนานแสนนาน
ปรากฏการณ์แพลงต้นบูมนะคะหรือว่าน้ำทะเลสีเขียว
ที่มีปรากฏการณ์ขี้ปลาวานเกิดขึ้น
ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่เราต้องให้ความสำคัญค่ะ
เนื่องจากว่าเป็นปัจจัยหลักในการทำน้ำทะเลเสีย
รวมทั้งทำให้วัฏจักรใต้ท้องทะเลเสื่อมโทรมลงอีกด้วย
ถึงเวลาแล้วนะคะที่เราต้องจริงจังในการป้องกัน

เพื่อให้ใต้ท้องทะเลอยู่คู่กับลูกหลานไทยตลอดไป
และนี่คือภาวะโลกร้องค่ะ